ไปที่นี่หน่อยไป ช่วยหน่อย ที่ไหน

สารแต่แม่ปลาบึก อาศัยอยู่ในคลอง

เพราะว่าช่วงนี้มันแรง
ก็จะต้องเร่งกันขนย้ายเจ้าปลาบึกตัวยักษ์หนีแรงกันนะคะคุณ
ไม่ใช่ปลาบู ปลาบึก

ชาวบ้านบุญแจ่มหมู่หนึ่งค่ะตำบลน้ำเหล่า

เขาพากันแห่เอาเอาแห่เอาอวนเนี่ยนะคะมาควานหาปลาบึกในลำห้วยกันมากันเยอะเลย
คุณเห็นไหมเนี่ยดูสิคะหลังจากที่ตอนนี้เขาบอกน้ำในห้วยนี้มันเริ่มแห้งคอด
เขากลัวว่าปลาบึกที่นำมาปล่อยไว้ตอนเมื่อปีที่แล้วมันจะตาย
นี่ต้องโอ้โหหิ้วมันขึ้นมากี่คนเนี่ย
เพราะมันชื่อว่าปลาบึก มันบึกอะมันใหญ่อะ มันบึกอะ
คนก็ต้องใช้คนบึกบึกอะ มันใหญ่จริงนะน้อง

คือปลาบึกแต่ละตัวที่ช่วยขึ้นมาตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยน้ำหนักเนี่ยร้อยสิบกิโลกรัมอย่างนี้คุณ
ต้องใช้ชายชะกันบึกอะมาแบกปลาบึก
โอ้โหเมื่อปีที่แล้วต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมมันแรงหนักมาก
คือนายกอบตน้ำเหล่าคุณพี่สมนึกดวงในเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าปลาบึกเหล่านี้นะคะ
เป็นปลาบึกที่รอดตายมาจากภัยแรงเมื่อปีที่แล้วค่ะ
ตอนนั้นก็ปลาบึกเหล่านี้อยู่ในอ่างเก็บน้ำแม่คำปองปีที่แล้วเนี่ยแรงหนักมาก
ทำให้อ่างเก็บน้ำแม่คำปองมันแห้งขอดนะ ปีนั้นชาวบ้านก็เลยช่วยกันขนย้ายปลาบึกเอาไว้
คือบางทีก็ช่วยทันบางตัวเนี่ยช่วยไม่ทันมันก็ลอยขึ้นมาตายกันหลายสิบตัวเลยคุณผู้ชม
อันนี้คือปีที่แล้วที่เจอภัยแรงนะ แล้วเนี่ยคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าหลังจากที่มันลอยขึ้นมาตายกันเยอะมากเนี่ยเนี่ย
คือภาพปีที่แล้วเยอะมากแบบนี้แล้วตัวใหญ่ทั้งนั้นแล้วมันลอยขึ้นมาเกยตื้นอะตายอะ
มันต้องบอกว่ามันเป็นภาพที่สลดใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
เพราะว่าสถานการณ์ในปีที่แล้วมันค่อนข้างจะรุนแรงอ้าวในปีนี้ก็เช่นกันนะคะต้องบอกแบบนี้ว่าปีก่อนเนี่ยรอดตายมาได้แค่สามตัว
ชาวบ้านก็เลยนำเจ้าสามตัวจากปีที่แล้วเนี่ย มาปล่อยไว้ในลำห้วยท้ายหมู่บ้านแทน
แต่คราวนี้ตรงบริเวณลำห้วยตรงนี้มันแรงน้ำมันเริ่มจะแห้งขอดอีกแล้ว
ชาวบ้านบอกว่าท่าทางจะไม่ค่อยดีแล้วแหละก็ต้องรีบขนย้ายไอ้ปลาบึกเจ้าสามตัวเนี้ย
ปลาบึกตัวเดิมเนี่ยที่หนีมาจากรอบที่แล้วเนี่ยกลับไปไว้ที่เดิมก็คือในอ่างเก็บน้ำแม่คำปองอะค่ะ
ต้องกลับไปไว้ที่เดิมอีกครั้งเพราะตอนนี้บริเวณที่ย้ายมามันแห้งแทน
สถานการณ์แรงปีนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนเดิมคุณผู้ชมน่าเป็นห่วงไม่แพ้โควิด สิบเก้า เลยนะ
เพราะนอกจากเราจะเจอปัญหาโควิดสิบเก้าเราต้องมาเจอกับปัญหาภัยแรงอีก
ซึ่งอ่างเก็บน้ำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ทางประมงได้เอาพันธุ์ปลาบึกมาปล่อยไปแล้วจำนวนเจ็ดร้อยตัวค่ะ
คาดว่าปลายปีนี้จะมีปลาบึกตัวใหญ่เพิ่มมากขึ้นอีก
ชาวบ้านเขาก็หวงแหนแล้วก็อนุรักษ์ทรัพยากรที่เขามีอยู่เหมือนกันคุณเห็นไหม
เพราะว่าแต่ละคนต้องบอกว่าร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันแบบไม่เกี่ยงกัน
คนละไม้คนละมือเพราะว่าเราเห็นภาพปลาบึกที่มันนอนเกลื่อนตาย
แล้วมันค่อนข้างจะหดหูใจเหมือนกันนะคะ
ถึงแม้ว่าปลาบึกมันจะเป็นสัตว์แต่มันก็มีชีวิต
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยมันขนย้ายให้มันไปอยู่ในที่ที่มีแหล่งน้ำเพียงพอเหมาะสม